ไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในวันนี้
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

คาราบาลก็จับแจกมอไซค์ไปร้อยคัน
ได้ทองล้านไปพลิกชีวิตแล้วถึงห้าคน
เชื่อเหอะเพราะผู้โชคดีของเราอะ

ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว

ทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก
อยากโชคดีเหมือนจอย ส่งฝาเลย

โอกาสดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะพี่น้อง

คนไทยสร้างอาชีพปีสอง

สมมุตินะถ้าหากเป็นใครก็ได้หนึ่งวัน

ดิฉันอยากเป็นนายกค่ะ

ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ แล้วอ๋อคืออยากจะแบบคุณ
ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
เปล่า อยากรวย รวยแบบ เขา ใช่ไง ทำไม อ๋ออยากรวยแบบเขา โอ้ง่ายเนาะ เออดีเหมือนกันเนาะ
ถ้าอย่างคุณชิสาอยากเป็นนายกดิฉันขอเป็นลูกสะพ้ายนายกค่ะ
ช่วงนี้ส่องไอจีส่องติ๊กต๊อกเยอะโอ้โห
โปรไฟล์ดีหน้าตาดีการศึกษาดีหุ่นก็ดี
ยอด ความคิดคุณนี่มันได้จริง
ทั้งสองคนแหมรอ

เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยมอบให้กับใครต่อใคร
พลิกฟื้นชีวิตเรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองไง
ได้ว่ามีความสุขทั้งกันเป็นผู้ให้และผู้รับกันแบบนี้เลย

คาราบาลเขาจับจริงแจกจริง
ถ้าคุณส่งจริงมีสิทธิ์ได้จริงแน่นอนนะ
ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
เพราะว่าใครที่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
เขาก็ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กันเยอะแยะมากมาย
ได้กันไปแล้วหลายรายมากร้อยกว่าคันแล้ว

แต่ว่าการที่จะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ได้ต้องขยันหน่อยนะ

ฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือเครื่องดื่มคันโซคูณสอง
ต้องเขียนบีบส่งให้ถูกต้องตามกติกาด้วย

กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท หนึ่งล้าน บาท
เดี๋ยวจะจับแจกกันอีกครั้งส่งท้ายปลายปีนี้
ในวันที่ เก้าธันวาคมนี้ครับเก้า ธันวาคม ค่ะ
ไปลุ้นกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

โกยเล ย ไป โกยเลยคุณด้วยโกยเลยคุณน่ะโกยเลย คุณโกยสูงสูงโกยสูง สูง โกยอีกโกยอีก โกยไปโกย ไป อะ เก่งมาก เอาอีก ไป อะ
และผู้โชคดีได้แก่ คุณวิ
ชาญศรีลารังจากกรุงเทพ

นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หก สิงหาคม ถึง แปด ธันวาคม
ประกาศลุ้นล้านครั้งสุดท้าย เก้า ธันวาคมนี้

ดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะรีบนะคุณผู้ชม

เพราะว่ากิจกรรมนี้เราเปิดยาวตลอดทั้งปี

รีบส่งฝากันเข้ามาร่วมสนุกกับเรากันได้นะจ๊ะ